ทำไมหลังได้นายกแล้วทำไมเก้าอี้รัฐมนตรีมันดูสั่นคลอนยังไงก็ไม่ทราบ
เหมือนจะดิวจบแล้วแต่ก็เอ๊ะยังไม่จบเหรอหรือยังไง

แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะสำหรับคะแนนเสียงในที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่มีมติออกมา ห้าร้อย เสียง
โหวตให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ส่วนฝากคุณธนาธรได้ไป สองร้อยสี่สิบสี่ เสียง แล้วก็มีงดออกเสียง สาม เสียง
ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่คุณพูดถึงสีหน้าสีตาพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม
ต้องไปดูกันหน่อยค่ะคือนักข่าวเนี่ยจับจ้องเลย
เพราะว่าสปอร์ตไลท์ทุกดวงก็ส่องไปที่ทำเนียบค่ะ

เห็นแต่อีกฝั่งหนึ่งเห็นแต่คุณธนทรแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เจอเลย
ถึงแม้ว่าท่านจะมีภารกิจช่วงเช้าอยู่แถวนั้นก็ตาม
แต่นี่ค่ะเป็นบรรยากาศเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชม
พลเอกประยุทธ์ก็เดินทางเข้าทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้า
ทำเนียบรัฐบาล สีหน้าสีตายิ้มแย้มเลยค่ะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยนะคะ
แต่ก็มีการสื่อสารผ่านทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อย่างพลโทวีรชนสุคลทปฏิภาค
บอกว่าหลังรับทราบผล การโหวตเลือกเนี่ย
ก็ขอบคุณประธานสภาแล้วก็สมาชิกของทั้งสองสภาที่สนับสนุน
ทำให้การประชุมเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ
รวมถึงประชาชนที่ทำให้การเลือกตั้งลุล่วงไปด้วยดี
ย้ำด้วยว่าคะแนนเสียงที่มากกว่าน่ะได้มาจากสสก่อน
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราตัด สองร้อยห้าสิบ สวออกไปนะ อืม
แล้วคือคือได้คะแนนมาจากสสก่อน
หลังจากนั้นค่อยมารวมเสียงสว
เมื่อวานสวเนี่ยคือก็โหวตไปในแนวทางเดียวกัน
เสียง เพราะว่าอีกหนึ่งเสียงงดออกเสียงก็คือของท่านพรเพชรวิชิตชลชัยนั่นเองนะคะ
ทีนี้ก็บอกด้วยบอกว่ายืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างดีที่สุด
เพื่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนนั่นเอง
เราดูนายกดูสีหน้าสีตานายกไปแล้วมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่ง
ฝากฝั่งของพักเพื่อไทยกันหน่อยค่ะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเนี่ยนะคะมีการโพสต์ข้อความ
ที่ช่วยกันทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องประชาธิปไตย
หยุดการสืบทอดอำนาจแม้ภารกิจยังไม่สำเร็จ
แต่ก็ยืนยันว่าจะร่วมกันทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
แล้วก็ขอบคุณกำลังใจของประชาชนที่ส่งมาถึงพวกเราทุกช่องทาง
เรายังคงยึดมั่นในทุกคำสัญญาที่ได้ให้ไว้เพราะบรรยากาศเมื่อวานนี้
ในในที่ประชุมเนี่ยนะคะก็เราก็จะเห็นการอภิปรายของทั้งเพื่อไทยกับอนาคตใหม่
แต่คือเราก็ไม่เห็นตัวแทนจากทางฝากฝั่งของประชาธิปัตย
หรือว่าภูมิใจไทยในการอภิปราย
ครับทีนี้มันก็มีคำพูดที่ว่าเป็นรัฐบาลปริ่มน้ำแบบนี้
จะมีเสถียรภาพหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดไปตัดเรื่องของสวออกใช่ไหม
มันก็จะเป็นแค่สองร้อยห้าสิบเอ็ดกับสองร้อยสี่สิบสี่ถ้าผ่านเรื่องของร่างกฎหมาย

ก็มีคนไปถามนายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยก็เห็นว่า
ก็เหมาะสมแล้วล่ะครับที่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก
แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นรัฐบาลปริ่มน้ำ
เพราะว่าถ้าเกิดบริหารงานดีแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ประชาชนก็จะยอมรับ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีหากพลเอกประยุทธ์เลือกเองถือเป็นเรื่องที่ดี
เพราะว่าจะได้คนที่เหมาะสมกับงานไปทำงาน
เชื่อได้ว่าแต่ละพักการเมืองที่ร่วมรัฐบาลนั้นจะเป็นเอกภาพ

ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีช็อตที่คุณธนาธร
เขาก็มีการออกมาพูดหลังจากที่คะแนนออกมา

ใช่ช็อตนี้ค่ะคือคุณธนาธรเนี่ยพูดลักษณะที่ว่าไม่ได้ไม่ได้แพ้ ไม่ได้แพ้
แต่ว่าชายชนะเขาถูกปล้นไป
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยแม่เราก็อยากไปถามอีก
เมื่อเช้านี้นักข่าวค่ะก็ไปที่กระทรวงกลาโหม
แล้วก็ไปเจอพลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะ
ก็ถามเลยแหละถามพลเอกประวิทย์ว่าเนี่ย
กรณีที่นายธนทรหัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ย
ออกมาระบุบอกว่าโดนปล้นชัยชนะ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบเป็นสภาห้าร้อย
คือความรู้สึกผลเอกประวิทย์คือท่านว่ายังไงคะ
ทีนี้พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็ต้องลองไปถามนายธนาธร

แล้วพอถามว่าท่านมองยังไงผลเอกประวิทย์บอกว่าก็ไม่มองยังไง
ทีนี้ก็ถามต่อนักข่าวก็ถามว่า
ที่คุณธนาธรเนี่ยเปรียบเป็นสภาห้าร้อยเหมือนกับโจรห้าร้อยเนี่ย
พลเอกประวิทย์ว่ายังไงท่านว่ายังไงคะ?

ผลเอกประวิทย์ก็บอกว่าโอ๊ยคุณคิดไปเอง
ก็ห้าร้อยได้ห้าร้อยเสียงพอดีป้นบ้าอะไร

ตอนนี้แฮสแท็กในโซเชียลก็จะมีเรื่องนี่แหละ
สภาห้าร้อยโจรห้าร้อยอะไรก็ว่ากันไป

คือที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทยแล้วก็ของโลก